จุดนี้กลับรถไม่ได้แต่รถบรรทุกโอ้โหคุณ
อยู่จะกลับรถทำให้ต้องตีวงใช่ไหม
จะตีวงแล้วรถเก่งที่ขับมาเลนขวาเนี่ย
พุ่งชนเต็มแรงคุณผู้ชมฮะชนทีเดียวยับเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นจังหวะที่รถบรรทุกหกล้อ
ซูซูสีขาวซึ่งชะลอรถอยู่แล้วก็ตีวงเพื่อจะกลับรถ
ตรงถนนสุขประยูนขาเข้าเมืองชนบุรีนะครับ
จังหวะนั้นรถเก๋งสีดำเขาขับทางตรงเลนขวาคุณ
พุ่งชนเพราะเขาไม่รู้ว่าคันนี้จะกลับรถ
ในจุดห้ามกลับไงคุณชนแรงจนรถบรรทุกหกล้อเนี่ยกระเด้งเลยนะฮะ
ส่วนรถเก๋งสีดำเนี่ยยับเลยคุณสภาพรถเก๋งพังยับเลยนะครับ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นะฮะ
ผู้บาดเจ็บหนึ่งคนเป็นผู้หญิงก็คือคนขับรถเก๋งสีดำ
นางสาวธนาพรดวงชื่นอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
หมดสติภายในเรียกว่าซากรถเลยแหละนะฮะ
ทีมกู้ภัยต้องรีบนำตัวออกมานะครับ
จากหมดสติแล้วยังมีบาดแผลชะกันบริเวณขานะฮะ
ก็มีการนำส่งโรงพยาบาลพานทองอย่างเร่งด่วนนะครับ
ด้านตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บริเวณใกล้วิทยาลัยเทคนิคเทคโนโลยีภาคตะวันออก
ซึ่งจุดนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชม

แต่คนขับรถบรรทุกหกล้อคุณ
กลับรถในจุดห้ามกลับก็เลยเป็นอุบัติเหตุตรงนี้นะครับ
มีการสอบปากคำนายสำริทศรีวงคนขับรถบรรทุกหกล้อ

บอกว่ากำลังจะไปทำงานในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชนบุรี
จอดรถอยู่ในเลนซ้ายก่อนจะพยายามกลับรถตรงจุดนี้
โดยเขาไม่ทันเห็นว่ารถเก๋งขับมายังไง
รถเก่งก็เลยพุ่งชนรถบรรทุกอย่างจัง
แต่ที่แน่คุณทำผิดกฎหมายนะฮะ
ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีต่อไปนะครับ
กลับรถในจุดห้ามกลับนะฮะ